ท่านผู้ชมครับไปดูความรักความคิดถึงของหนุ่มเวียดนามคนหนึ่ง
ค่ะไม่น่าเชื่อนะฮะเมื่อวานนี้คงได้ทราบข่าวกันบ้างแล้วล่ะ
แต่หลายคนคงอยากรู้ว่าวันนี้จะเป็นยังไงกันบ้าง
คือทัพเรือภาคที่สามเนี่ยบอกว่าได้รับแจ้งจากชาวประมงในทะเล ค่ะ
ไปเจอผู้ชายคนหนึ่งอยู่กับเรือยางนะฮะแล้วเขาเป็นชาวต่างชาตินะฮะ
เป็นชาวเวียดนามนะครับ สุดท้ายเนี่ยต้องไปช่วยกัน ค่ะ
นี่เรือประมงเขาช่วยเอาเชือกผูกไว้ก่อนนะฮะ โอ้โหล่องทะเลไปเลยนะฮะ ใช่ค่ะ
โอ้โหแล้วก็ในเรือมีบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปอยู่แค่สักสิบห่อ
เหลือน้ำอยู่นิดหน่อย อ่าใช่นี่ฮะ
คือผู้ชายคนนี้เนี่ยเป็นชาวเวียดนามอายุสามสิบเจ็ดปีนะครับ
สื่อสารภาษาอังกฤษก็ไม่ค่อยได้นะครับต้องหาล่ามมาช่วยนะครับ
สอบถามไปสอบถามมาที่ไปเจอเนี่ย
เขาอยู่แถวพิกัดทางที่ตะวันตกของเกาะซีมิลัน
ห่างจากชายฝั่งพังงาแปดสิบกิโลเมตรได้
เขาบอกว่าเขาเนี่ยมาจากโฮจิมินของเวียดนาม

มาลงที่ท่ากาศยานสุวรรณภูมิของไทยเมื่อสองมีนาคม
ตั้งใจจะนั่งเครื่องบินไปหาภรรยาที่อินเดีย
เพราะไม่ได้เจอกันมาสองปีกว่า
จากพิษของโควิด แต่ทีนี้เขาไม่มีวีซ่าเข้าอินเดีย
แต่เขามุ่งมั่นมากว่าเขาต้องไปหาเมียเขาให้ได้
สุดท้ายตัดสินใจนั่งรถจากกรุงเทพมาภูเก็ตนะฮะ
แล้วมาเช่าเรือยางเป่าลมคุณเขียนมาสอน
พายออกจากทะเลที่แถวภูเก็ตเนี่ย
พายออกไปตั้งแต่ห้ามีนาคมจุดหมายจะไปอินเดีย
ถามว่าไกลกันเท่าไหร่ทางทะเลก็ประมาณสองพันกิโลเมตร
เขาอยู่แบบนี้สิบแปดวันนะฮะก่อนที่เรือประมงจะไปเจอเมื่อวานนี้เนี่ย
วันไปได้สิบแปดกิโลเมตร คือลองคำนวณดูเนี่ย
คิดคิดแล้วเนี่ยถ้าเขาจะไปจริงเลยนะ สองพัน กิโลเมตรเนี่ย
ต้องอีกประมาณสี่ร้อยห้าสิบสี่วัน
ก็สิบแปดวันไปได้แปดสิบกิโลเมตรเท่ากับวันละสี่จุดสี่กิโลเมตร
ถ้าเอา สองพัน กิโลเมตร มาหาร สี่จุดสี่ กิโลเมตร เขาต้องไปอีก สี่ร้อยห้าสิบสี่ วัน
บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปสิบห่อ ถังน้ำดื่มจะพอเหรอ ใช่ค่ะ
ก็ต้องใช้เวลาปีกว่า นี่ฮะเอาเป็นว่าทางทัพเรือของไทยก็ต้องช่วยขึ้นมาก่อนนะฮะ
พาเข้าฝั่งที่อุทยานแห่งชาติหมู่เกาะซีมิลันนะครับ
ตรวจโควิดอะไรเรียบร้อยไม่ติดโควิดนะฮะ
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ก็ช่วยเหลือตามหลักมนุษยธรรมก่อน
เขาอยู่ในไทยได้นะฮะเขาไม่ได้ผิดกฎหมายอะไร
เข้าไทยอย่างถูกกฎหมายนั่งเครื่องบินมาเรียบร้อย
แต่จะไปพายเรือไปอย่างเงี้ยโอ้โหจะไปอินเดียเนี่ยฮะ
เอาเป็นว่าเจ้าหน้าที่ตอนนี้ก็บอกว่าโอ้โหคุณไปไม่ได้หรอก
คุณจะไปยังไงจะไปอย่างนั้นเนี่ยมันต้องแบบโอ้โหเป็นเรือแบบ
เรือเดินสมุดน่ะ แล้วพี่อุ๋ยดูหน้าเขาโดนแดดอะ
ผิวเผลอ ไหม้ไปหมดเลยเห็นไหมคะใช่
สิบแปดวันคุณเขียนมาสอนเจ้าหน้าที่บอกยังไงคุณก็ไปไม่ได้คุณเรือยางเป่าลมอะ
นี่สุดท้ายก็เลยช่วยกันไว้นะฮะตั้งแต่เมื่อวาน
อืมทีเนี้ยค่ะเขาเปิดใจนะคะว่าจริงแล้วจุดหมายปลายทาง
ไม่ใช่แค่อินเดียนะคะ เขาจะไปหาแฟนสาวของเขาที่ลอนดอนประเทศอังกฤษ เหรอฮะ
ความจริงอยู่อังกฤษเหรอ อยู่อังกฤษแต่ที่ต้องไปอินเดียก็เพราะว่า
ตั้งใจว่าจะพายเรือไปอินเดียก่อนมีคนรู้จักที่อินเดีย
เขาจะพาไปลอนดอนประเทศอังกฤษอีกทีนี่คือด้วยความรักจริงจริงนะคะ
ด้วยความรักอย่างเดียวเลยอะตัดสินใจล่องเรือกลางทะเลแบบนี้ค่ะ

ศูนย์การแพทย์เขาหลักให้พักที่หมู่เกาะซีมิลัน
ดำเนินการตามขั้นตอนอาจจะต้องมีการส่งตัวกลับไปที่เวียดนามนะคะ
เพราะอยู่ไทยก็ต้องมีกำหนดกำหนดอะไรพวกนี้ใช่ไหม
จะมาทำแบบไหนอะไรยังไง แล้วเจ้าหน้าที่ทหารเรือของเราบอกว่า โอ้โหเนี่ย
ทิศทางที่คุณจะไปเนี่ยความจริงแล้วถ้าดูจริงเนี่ยมันล่องไปทางเมียนมาด้วยซ้ำนะ
คนละทางใช่ไหม อืมโอ้โห ไม่ได้ไปทางอินเดียเลยอะไรประมาณอย่างนั้นเนี่ย โอ้โห